สวีดัสสวัสดีค่ะคุณผู้ชม พบกับดาวสุภัสรามหาคามิน วันนี้ดาวยังคงบุก ยังคงตะลุย อยู่ที่ชุมชนวัดขนอนจังหวัดราชบุรี เรื่องราวของการอนุรักษ์ศิลปะการทำหนังใหญ่ของที่นี่ยังไม่หมดค่ะ วันนี้ยังมีหลากหลายเรื่องราวที่ต้องติดตาม มีอะไรบ้างห้ามพลาด ตอนนี้ดาวอยู่หลังเวทีหนังใหญ่นะคะ ซึ่งก่อนการแสดง
ก่อนที่จะเริ่มการแสดงค่ะที่เวทีนี้เขาจะมีการให้ความรู้กันก่อนนะคะไม่ว่าจะเป็นประวัติเกี่ยวกับ
แสดงหนังใหญ่รวมถึงด้านหลังนี้กำลังแสดงเกี่ยวกับการเชิดค่ะ
ตะพรีขึ้นจากตะละตีเทิงเที่ยวมาก
สงัดมัชฌิมายามราตรี ขึ้นจากจุลที เดินเที่ยวมา ปักยักษ์ปักกลัน
คุณผู้ชมคะ นอกจากการเชิดหนังใหญ่จะได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวชาวไทยแล้ว
วันนี้มีชาวต่างชาติเข้ามาดูด้วยนะ
เดี๋ยวเราไปถามความรู้สึกของเขากันค่ะ

โอ้ หากะฮู้มื้อวานนี่ล่ะครับ

เคยเห็นมีแบบนี้แต่ในประเทศอื่นๆเด้
ดาวบ่คิดว่าสิมีในเมืองไทยนำ

ผมเบิ่งข้อมูลมาก็คิดว่าสิน้อยกว่านี้เด้

มักเวลาเขาเสร็จนะมีการล่ำไปนำ

หลังจากที่ดูการแสดงหนังใหญ่จบไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
แค่เห็นไกลหนังใหญ่ก็วิจิตรงดงามสวยมาก

อุปกรณ์หลักเลยที่ต้องมีก็คือค้อน

ไอ้ตัวเนี้ยที่เราเรียกว่ามุกหรือตุ๊กตู่
เอาไว้ตอกเดินเส้นเดินอะไรเนี่ยแล้วก็มีเทียนเทียนนี่มันจะช่วยในเรื่องของการตอกลงไปปุ๊บเนี่ยดึงขึ้น มามัน ค่ะ
มันจะทำให้ ลื่น อันนี้ก็ สำคัญแล้ว ก็อันนี้คือมีดเป็นมีด เฉพาะที่เอาไว้สำหรับแกะหนัง อันนี้เขาก็จะใช้ใช้คู่กับอันนี้ อ๋ อ อ๋อ ค่ะ

อันนี้เป็นหนังวัวครับหนังควายก็ได้ครับ

เอาส่วนที่ไม่ใช่องค์ประกอบของตัวละครออกให้หมด
เห็นว่าการแกะมีสองแบบใช่ไหมครู ครับ

ก็ตัวหนอนก็คือเป็นเส้นที่มันติดกันอย่างนี้
เป็นเส้นยาวโค้งแต่มันติดกัน

เป็นเส้นโครงหลักเป็นตัวหนอนเห็นไหมคะ

เพราะฉะนั้นลายหรือเส้นบางเส้นเนี่ยคือมันสำคัญ

อาทิตย์หนึ่งกี่ชั่วโมงต่อวันอีกครู
ก็ประมาณสักห้าหกชั่วโมงครับ

แกะอย่างเดียวหรือบวกลงสีด้วยคะ

เห็นครูทำแล้วอยากลองลองสักนิด

พังแต่ขอทำสักนิดนึงนะคะ

ฝีมือดิฉันเล็กแค่นี้
ถ้าให้คุณผู้ชมเทียบกับฝีมือของช่างที่นี่

นี่คือภูมิปัญญาแล้วก็ฝีมือ

จะมาฝึกซ้อมมาฝึกหัดการเชิดหนังใหญ่

ครูคะเมื่อกี้เห็นสั่งแต่ละท่า ครับผม

ลองซอยเท้าหรือการเชิด

นี่ อันนี้ท่ายากนะครูยืนขาเดียวนะ

Feedback ยังไงบ้างคะจากจากน้องๆ

ในเมื่อเด็กเขามีความต้องการที่อยากเป็น

ผมก็ไม่ได้มาเสียค่าเรียนค่าอะไร

คืองานตรงนี้มันก็จะได้อยู่ต่อไปได้ครับ
ย่างสามขุมพร้อมกัน

ที่วัดขนอนอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี

เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปบุกไปตะลุย

อย่าลืมติดตามนะคะวันนี้ลาไปก่อน

ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่

อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์
เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์
และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆ
ได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ